แค้นฝังหุ่นที่มีมานานสามสิบกว่าปี
จริงก็เป็นเครือญาติกันแท้แหละค่ะ

โอ้น้องเขยกับพี่ชายของเมีย
แล้วเรื่องนี้ถึงขั้นมีคนตายด้วย
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะตอนที่ตำรวจพยายามที่จะระงับเหตุค่ะ
เขานะครับ พี่ยิงด้วยปืน
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย เป็นแฟนเหรอ มีปัญหา

มันเป็นอีโบ๊ะพี่นัดเดียวใช่ไหมพี่
หยุดหยุดหยุดใจเย็นใจเย็น เฉย

ชี้พอชี้พอ
นี่คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นคือ
คนนี้เนี่ยคือคุณตาสมพงศ์ชุ่มเพ็งพันธ์อายุเจ็ดสิบสี่แล้วนะคะ
แกอายุเยอะแล้วเป็นคนก่อเหตุ
แต่พูดเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินนะคะคือเสียงจะแหบหน่อย

ทีนี้ก็เลยต้องเอาตัวตาสมพงศ์ไปสอบสวนที่โรงพักสพรัฐนาธิเบสเลย
เพราะว่าตาสมพงศ์เนี่ยแหละเป็นคนเอาปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์เนี่ย
ยิงใส่พี่ชายของเมียตัวเองก็คือนายอุทัยวัลลาราชอายุเจ็ดสิบสี่ปี
จนทำให้นายอุทัยเนี่ยเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านพักที่นนทบุรีนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงบ่ายๆทีนี้ตาสมพงศ์เนี่ยเล่าให้ฟัง
ว่าทะเลาะกับนายอุทัยเนี่ยนะที่เป็นพี่ชายของเมียเนี่ยไม่ถูกกันมานานแล้วสามสิบห้าปีแล้วอะ

ตอนนี้อายุเจ็ดสิบสี่ทั้งคู่นะคุณผู้ชมทั้งคนตายแล้วก็คนก่อเหตุ
แล้วที่บอกว่ามีเรื่องเป็นแค้นฝังหุ่นทะเลาะกันไม่ถูกกันมา สามสิบห้า ปี
ตอนนู้นคือตัวคุณตาสมพงศ์เนี่ยสร้างบ้านให้กับตาอุทัย
สร้างเสร็จแล้วปรากฏว่าตาอุทัยไม่ยอมจ่ายตังค์ให้
คือราคาจริงสี่แสน

แต่ทางนั้นก็ไม่จ่ายสักที สามสิบห้า ปีผ่านไปก็เลยเก็บความแค้นนี้ไว้ ถูกต้อง ใช่ค่ะ

ถามว่าอ้าวแล้วไอ้ที่มันมาปะทุรอบนี้นี่อาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุนะ

มันมาจากเรื่องของเขตที่ดิน
เพราะว่าเมียของคนตายคือเมียของนายอุทัยเนี่ย
ก็คือนางพัจจิราทาสีล้ำกำแพงรั้วหน้าบ้านของคุณตาสมพงศ์
คือเมื่อวานมีการทาสีรั้วกัน

เสื้อส้มเนี่ยเสื้อส้มคือตาอุทัยนี่คือคนตาย
แล้วตาอุทัยเนี่ยมีเมียคือนางพัจจิราปรากฏนางพัจจิราทาสีล้ำมาในเขตของตาสมพงศ์
แล้วทีนี้ตาสมพงศ์เองก็ไปเตือนแล้วทะเลาะกัน
พอทะเลาะกันปั๊บตาสมพงศ์ตบหน้านางพัจจิรา
ทีนี้นางพัจิราก็เลยโทรบอกผัวตัวเองเลย
ก็หมายถึงบอกนายอุทัยนี่แหละให้มาช่วยเคลียร์หน่อย
พอนายอุทัยมาถึงเนี่ยก็กลายเป็นมีเรื่องกันเลย
นายอุทัยนั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้ามาเลยนะคุณนะ
นั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้ามานะฮะแล้วปรากฏว่าก็เถียงกันนี่
ในวงจรปิดเดี๋ยวจะเห็นนะว่าวินมอเตอร์ไซค์มาส่ง

ใครทำร้ายเมียใครตบหน้าเมีย

แล้วทีนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นไงก็ทะเลาะกัน
แล้วตอนนั้นเนี่ยนะตาสมพงศ์คนก่อเหตุตะโกนออกไปมาแล้วนะ

แต่ฝั่งทางตาอุทัยยังปรีเข้ามาไง
คุณดูนะเดี๋ยวคุณดูนะตอนมอเตอร์ไซค์ออกมาเมื่อกี้นะ
คือนู่นเห็นขาวไกลไหม
นั่นคือคนตายโดนยิง ล้มฟุบอยู่ตรงนั้นแล้ว
ใช่ก็เนี่ยโดนปั้งเข้าไปนัดหนึ่งที่บริเวณหน้าอก
เพราะว่าบอกให้หยุดแล้วบอกว่าอย่าเข้ามาแล้ว

ชักปืนมาเพื่อจะขู่ก่อน อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้แต่ปรากฏอีกฝั่งหนึ่งอะเดินเข้ามาใกล้ก็เลย ยิงกันบอกแบบนี้ อืมอ่าใช่ ใช่ค่ะแล้วทีนี้เนี่ยเราก็เลยไปถามทางเมียของคนตายก็คือตัวของเอ่อคุณยายพัชจิราเนี่ยนะคะเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่ายายพัชจิ ครับ
ตอนนั้นน่ะทาสีอยู่หน้ารั้วกำแพงบ้าน
แล้วตาสมพงศ์ก็เดินมามาต่อว่า
ฉันหาว่าฉันเนี่ยทาสีทับรั้วบ้านเขาล้ำไปในเขตบ้านเขา
แล้วเอาสีเหลืองมาทาทับเสารั้วบ้านฉันอีก
แล้วก็เอาปากกาสีฟ้ามาขีดเส้นบนกำแพงรั้วบ้านฉันอีก
เส้นกั้นเลย เลยทะเลาะกันเลยคุณบุ๊คคุณผู้ชม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะตัวตาสมพงศ์ก็มาตบหน้าฉัน
ฉันหักเลยดูสิเนี่ยมีรอยช้ำด้วย
ทีนี้ตัวของคุณยายพัจิราเองก็เลยต้องรีบโทรบอก
โทรบอกคุณตาอุทัยเป็นสามีที่ขายของอยู่
สามีก็เลยเนี่ยต้องซ้อนมอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วก็มาตะโกนหาตาสมพงศ์เนี่ย

พอเถียงกันแบบนี้ก็เลยมีเรื่องชักปืนมายิงเลยค่ะ
ครอบครัวมันจะไปยังไงลูกหลานเขาก็ยังเล็กอยู่ โอ้โหทีนี้ทางครอบครัวของตาสมพงศ์ที่เป็นผู้ก่อเหตุอะ

อย่างที่บอกว่าฝั่งหนึ่งก็เป็นน้องเขย
อีกฝั่งนึงก็เป็นพี่ชายของเมีย
แต่พอมีปัญหากันเนี่ยเรื่องของการสร้างบ้าน
เคยทะเลาะกันมาตั้งแต่สมัยอดีตการนานพ้น
ตาสมพงศ์ไม่ได้เคยเล่าเรื่องราวให้กับครอบครัวฟังเพราะอะไร
เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมเราพยายามปล่อยเสียงตาสมพงศ์
คือตาสมพงศ์แกมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเสียง
พูดแล้วก็เสียงแหบมีแต่เสียงลม
บางทีเนี่ยแกก็เลยไม่อยากพูดไม่อยากพูดจากับใคร
แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นแบบนี้ก็เสียใจนะ
ไม่แพ้ครอบครัวของตาอุทัยผู้สูญเสียหรอก
ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหากับคุณตาสมพงศ์
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วดูสิกลายเป็นว่าต้องไปชดใช้กรรมตอนอายุเจ็ดสิบสี่แล้ว